ดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะฮะ

อายุยี่สิบแปดปีเต็มแล้วแล้วก็

แล้วก็วันเกิดปีนี้คือทำความดี
ต่อเนื่องเลยนะคะบอกว่าขอบริจาค
เงินสองแสนบาทสมทบ
ของหมอเจี๊ยบลาลานาอีกด้วยค่ะ
ปีนี้เริ่มต้นใหม่กับการเรียน

เรียนต่อด้านผิวหนังก็ความงาม

แล้วก็ดูว่าจะจับงานอะไรมาลงได้บ้าง
เราทำคอนเสิร์ตเป็น charity concert อยู่แล้ว
ทุกปีซึ่งทุกปีก็จะมีที่ที่บริจาคเงินอะไรอย่างนี้

แล้วก็ยังไม่ค่อยมีเงินบริจาคเข้ามา

แล้วก็คนอื่นในมูลนิธิก็ช่วยกันออกเอง
ซึ่งแบบเราก็บอกว่าเฮ้ยเขาทำดีอยู่นะ

เงินภายบริจาคภายในงานทันทีค่ะ

แล้วก็แฟนคลับของพี่หมอฤทธิ์ทุกท่านมาด้วยนะจ๊ะ

เหมือนครั้งแรกที่เราได้รู้จักน้องแล้ววันนี้
คือแบบเราได้ทำบุญที่ยิ่งใหญ่ด้วยกัน
แล้วก็ขอบคุณแฟนของน้องฤทธิ์มากจริง
ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วย
เปิดมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้ขนาดนี้เลย
คือแบบโอ๊ยขอบคุณฤทธิ์และแฟนคลับจริง
ที่แบบเห็นความสำคัญกับความตั้งใจที่เราตั้งขึ้นมา
ก็โหก็ขอโวยพรให้น้องกับแฟนคลับทุกคนนะคะ

เขารวมกันซื้อของอะไรอย่างนี้ให้ฤทธิ
แต่มาปีนี้ดีนะก็ร่วมการบริจาคหลายอย่าง
ให้กับเป็นโครงการที่มีประโยชน์นั่นเองนะคะ
ภาพที่เห็นกันอยู่นี้เป็นทริปล่าสุดนะ
หมอฤทธิ์เขาโพสต์ถึงที่ซิดนี่

ส่วนหมอฤทธิ์จะไปกับใครบ้าง
ซูมเข้าซูมออกในรูปในอินสตราแกรมเนี่ย

ไปถามฤทธิ์ดีกว่าค่ะ ไปเที่ยวครับไปเที่ยวไปเที่ยวเลย

ไปเจ็ดวันไปกับพี่